สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

ถ้าบอกว่าน้องเป็ดน้องไก่น้องหมูน้องหมานะครับ

เราจะเอาเรื่องของความรักของสองสัตว์สองชนิดมาเจอกันครับผม
นั่นก็คือเรื่องราวของน้องหมาและน้องเป็ดครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ไม่มีคำบรรยายที่น้องหมาอย่างฉันจะเอื้อนเอ่ย
เมื่อน้องเป็ดสองตัวมาเคลียร์คอแบบนี้

หมาอย่างฉันก็มีหัวใจนะครับผม
มปุ้งปุ้งปุ้งปุ้ง
แต่ปัจจุบันหายากเต็มทน
คุณยายท่านนี้ค่อยหยอดเม็ดข้าวสารที่แช่น้ำไว้
หอดลงไปในเครื่องโม่แป้ง
อดลงแล้วก็ใช้มืออีกข้างหมุนเครื่องโม่แป้ง
น้ำแป้งก็จะออกมาข้างเครื่องโม่แป้ง
ของเก่าน่าเก็บแบบนี้
ไปหาได้ตามที่เก็บของเก่าได้เลยครับ
กำลังฮือฮาในโลกโซเชียล
ว่าเป็นกลไกธรรมชาติหรือมายากลกันแน่
คลิปแรกเมื่อเทน้ำลงไป
วัสดุที่เป็นรูปทรงเกลียว
จู่ก็ลอยตามน้ำที่เทอย่างนั้นแหละครับ

เมื่อวางวัสดุเป็นเกลียวไว้ในลำน้ำ
จู่ก็หมุนไปเรื่อยแบบนี้แปลกจริงครับ
นี่คือรถเกี่ยวข้าวที่ทั้งเกี่ยวทั้งสีในเวลาเดียวกันในเครื่องนี้
ดูสิครับคุณผู้ชมเครื่องใหญ่ขันใหญ่มาก
กำลังเกี่ยวข้าวบาเล่ในทุ่งกว้าง
แปลงใหญ่แบบนี้ใช้เวลาไม่นานก็เกี่ยวเสร็จ

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ